กลับมาแล้วนะคะในช่วงสุดท้ายของเรานะคะเดี๋ยวเราจะได้อัปเดตเดือนเมษายนแล้วก็พฤษภาคมแต่ว่า

จะถึงนะคะต้องบอกว่าประเด็นโหลาแซ่บซึ่งวันนี้แซ่บมาก

แต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาของแม่แล้วใช่ไหมล่ะ

ได้หานุมานแผงฤทธิ์เพราะฉะนั้นโอมหานุมานะโอมหานุมานะโอมหานุมานะสวาหายะ
เรียกโชคพลังจากฮนุมานหนึ่งซื่อสัตว์สองจงรักภักดีสามอำนาจบารมี
และสี่ราบลื่นแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆด้วยไหวพริบปฏิภาณล้ำเลิศ
เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะถูกต้องเดือนมิถุนายนเนี่ยผู้ที่เกิดในเดือนเมษาเด่นมากเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงิน
และมีเกณฑ์ฮนุมานแผลงฤทธิ์คือได้แสดงบทบาทที่ดีนะและทำให้ได้เงิน
โดยไม่คาดฝันมาก่อนเขาเรียกว่าได้ทันทีทันใดทันใจทันทีเลย

รักไม่ต้องรอสิ้นปีแล้วเพราะผู้ที่เกิดในเดือนเมษาเดือนมิถุนาจะมีความรักเข้ามา
เพราะเขาเห็นความเก่งกล้าสามารถเห็นกล้ามโตของแม่
เห็นแล้วนะ
กล้ามโตนี่ไงเบ่งสุดฤทธิ์อนุมานแบ่งฤทธิ์แล้วก็จะเจอ
แต่ว่าฮานุมานแผงฤทธิ์อย่าไปชอบคนที่เข้ามาในเดือนนี้ออกแนวเจ้าชู้เจ้าชู้
นุมานฮานุมานแฟนเยอะไม่ไหวไม่ไหว

สบาย จะเด่นเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็เอกสารสัญญาคดีความตกลงกันได้เรียบร้อย

คุณที่เกิดเดือนพฤษภาคมในเดือนนี้มิถุนาเนี่ยได้สุขครีบและภารี

ไม่ต้องไปหาไกล
เสียงสะใจเขามากเลย เพื่อนกินเพื่อน ทุกข์ก็รู้สุขก็รู้รู้ใจกัน เป็นทุกสิ่ง

กับการเงินการลงทุนอะไรบาง

หน้าลุยได้เป็นเดือนที่เหมาะตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือน
แต่ถ้ากลางเดือนถึงปลายเดือนให้หยุด ถ้าลงทุน อ๋อเหรอคะ
ให้ลงทุนต้นเดือนถึงกลางเดือน พอกลางเดือนถึงปลายเดือนเนี่ยชะลอไว้ก่อน

งานประจำเด่นกว่าการลงทุน
ปลายเดือน อย่าเพิ่งลงทุนนะ ถูกต้องอืม สิบสอง

ได้เวลาแล้วประเด็นโหลาแซ่บคุณผู้ชม
ค่ะประเด็นแซ่บมากๆเลยค่ะหนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนมี
คนมีเจ้าของ นี่ไงหนึ่งหนึ่งถ้วยกับฮนุมานลงทัน
เดือนมกราคมแล้วก็เดือนต่อไปพฤษภาคม
เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดเดือนมกรากับพฤษภานี้ต้องระมัดระวัง
เกี่ยวกับหลงรักคนมีเจ้าของ
นี่ไงตรงเลยเมื่อกี้พฤษภานี่ไง ใช่

แต่ว่าต้องกินที่เขายังโสดอยู่

เราก็รักกันฉันเพื่อนไป

ความรักไม่ได้เป็นสิ่งบังเอิญ

มันเป็นวาสนาที่เราทำกันร่วมกันมา

แล้วมีความสุขทั้งสองฝ่ายและไม่มีใครเดือดร้อน
มันจะได้ไม่ไปต่อเวรต่อกรรมกัน
ใช่ต้องซื่อสัตว์ต่อกันนะคนมีเจ้าของสุดท้าย

แต่ต้องทำใจว่าเขามีเจ้าของแล้วนะคะ
ความรักแบบนี้มันเป็นมันไม่ใช่ความรักที่ฟ้าเขาส่งมาให้เรา

ถูกเพราะถ้าฟ้าส่งมานี่มันจะคลิก

ต้องแบบให้คนที่เขาไม่มีพันธะ

จะทำงานทำการแล้วก็ไม่คิดหาสามีแล้ว

ถ้าเรามัวไปหมกมุ่นหาสามีจะไม่มีเงินเลี้ยงลูก

แต่สิ่งที่ดีที่สุดออมก็คือไม่ว่าจะอาชีพไหน
ต้องทำด้วยความซื่อสัตว์สุจริต
และเป็นอาชีพที่สุจริตด้วยใช่ค่ะ

ทำด้วยความตั้งใจรับรองดีแน่นอน

ที่ เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบานค่ะ

เว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะคุณผู้ชม
เชื่อว่าหลายคนเข้าไปดูย้อนหลังแน่นอน
เพราะว่าอาจารย์คาทาของเราแซ่บมากนะคะ

วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากค่ะ ขอบคุณครับ แล้ววันนี้นะคะเราลา

กลับมาพบกันใหม่ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ